ติดตามความเคลื่อนไหวของวงการทีวีดิจิทัล
พร้อมกันกับรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ที่ช่อง สาม เฉือนชนะคู่แข่งอย่างช่อง เจ็ด
จากการออกอากาศละครบุพเพสันนิวาส
ประเมินว่าปรากฏการณ์นี้เป็นเรื่องปกติ

ที่นำเสนอเนื้อหาโดนใจผู้ชม
ปัจจัยสำคัญมาจากเนื้อหาหรือคอนเทนต์
ที่ดึงดูดและโดนใจผู้ชม
ทั้งหมดนี้ก็คือตัว เนื้อหานะครับของรายการ

จะดึงดูดประชากรไทยได้มากน้อยแค่ไหน
ที่จะรู้ตรงนั้นได้ก็ต้องมาด้วยการวิเคราะห์
ก็ค้นหาก่อนอื่นเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องรู้ค้นหาตัวเอง
ก่อนว่ามีความถนัด ทางด้านไหน

แล้วก็โฟกัสไปตรงนั้น
ก็มีวิธีการคำนวณตามหลักสากล
ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากประชากร หกสิบห้า ล้าน
เท่ากับ หกจุดห้า ล้านคนที่ดูณ นาทีนั้น
นะครับก็เท่ากับ ยี่สิบ คูณ หกสิบห้า ล้าน
ก็คือ สิบสาม ล้าน ณ นาทีนั้น
เช่นเดียวกับกศธชที่ประเมินว่า
คอนเทนต์เป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดในการสร้างเรตติ้ง
ช่องรายการจะต้องมีจุดยืนและคิดเนื้อหาที่โดดเด่น

ช่องที่มีเรตติ้งน้อยวันนี้นะครับ
ได้โอกาสแล้วนะครับหมายถึงว่า
ทางรัฐเองได้มีการพักชำระหนี้
ไม่ได้มีเงินในการที่จะต้องไปจ่ายแล้ว
ถูกไหมครับค่าค่าเช่าโครงข่ายอีกครึ่งหนึ่ง
รัฐก็จะออกให้ ก็นำเงินในส่วนนี้
ไปพัฒนาเนื้อหาของตัวเอง
คิดเนื้อหาอะไรที่มันดีๆเพื่อที่จะทำให้เรตติ้ง
เพื่อที่จะทำให้เนื้อหาของตัวเองเป็นที่สนใจ
ช่องรายการเองก็ต้องคิดเองทำเองนะครับ
เพื่อที่จะให้ประชาชนหันมาดูรายการของตัวเองให้มากยิ่งขึ้น
ส่วนกรณีที่ผู้ประกอบการเตรียมคืนใบอนุญาตนั้น
กสทชมองว่าอาจกลับมาสู้ต่อ

ชำระเงินค่าประมูลมาทั้งหมดแล้วเนี่ย
ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านแล้วนะครับ
มีภาระที่จะต้องชำระอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน
ก็ตกประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ผมคิดว่าช่องทั้งหมดเนี่ย
ในเมื่อได้รับการพักชำระหนี้จากทางรัฐอีก

เพราะว่าเขาเหลือระยะเวลาประกอบกิจการอีก สิบเอ็ด ปี
เมื่อคิดด้วยเหตุและผลแล้วนะครับ
คนที่จะคืนช่องในวันนี้คงสู้ต่อแล้วนะครับ นิวเซนชี้ให้เห็นว่าภาพรวมทีวีดิจิตอลใน ห้า ปี ช่องรายการทั่วไป ความคมชัดสูง หรือ High Definition จะมีผู้ชมมากกว่า เพราะความคมชัดของภาพทำให้มีอรรถรสในการรับชม ส่วนช่องรายการทั่วไป Standard ช่องรายการข่าวและรายการเด็ก มีความต้องการรับชมน้อย สะท้อนให้เห็นว่าผู้ชมรับชมวาไรตี้ ละครเกมโชว์มากขึ้น โดยรับ
ชมที่ช่องความคมชัดสูง จากกลุ่มตัวอย่าง สองพันสี่ร้อย ครัวเรือนที่รับชมรายการโทรทัศน์ทั่วประเทศ
แต่พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปรับชมรายการโทรทัศน์ทางช่องทางออนไลน์มากขึ้น
โดยการใส่ซอฟต์แวร์ติดแท็กลงไปในคอนเทนต์

ซึ่งสามารถวัดได้ทั้งรายการสด ย้อนหลัง ผ่านเว็บเบราว์เซอร์และแอปพลิเคชัน
กสทชมองว่า ห้า ปีที่ผ่านมาเป็นจุดเริ่มต้นของการลงทุนทีวีดิจิตอล
แต่ผลการประมูลที่สูงเกินไปและจำนวนช่องที่มีมากเกินไป

ภาครัฐจะต้องพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคอสชในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
อำนาจอัญญธนาถ่ายภาพ กนกรัฐโกวิชัย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน